วางยาผู้ว่าชัชชาติ เริ่มตั้งแต่คุณชูวิทย์ออกมาพูดตอนนู้น ค่ะ
นะครับจนกระทั่งมาล่าสุดไอ้กระสอบทรายที่ไปอยู่ในท่อระบายน้ำอะ
ที่ทหารเรือที่เข้ามาช่วยน่ะ
ยกมาหนึ่ง สองเดี๋ยวเวลาน้อยสามสิบกระสอบ
แล้วไม่ใช่จุดเดียวหลายจุดทำแบบนี้ นะครับ ค่ะ
ผู้ว่าออกมายืดอกแล้ว
ไม่มีหรอกวางยาน่ะนี่เป็นการแก้ปัญหาการจัดการน้ำท่วมอย่างหนึ่งครับ

เข้าใจเมื่อวานมีเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่บอกว่าไปเจอกระสอบ
ตาที่อุดท่อระบายน้ำอยู่นะผมเองก็ตกใจนะ
เห็นแล้วแต่ว่าก็โทรไปหาท่านผอเขตตอนตีสี่
ว่าตกลงเรื่องราวเป็นยังไงเข้าใจว่า
ที่รายงานมามันคือเป็นวิธีในการบล็อกน้ำในถนนเพราะว่า
ถ้าน้ำท่วมถนนเยอะเนี่ยไม่สามารถดูดออกได้เพราะว่าดูดไปก็จะวนกลับ
แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่น้ำมันอาจไม่ท่วมมาก
วิธีจะแก้ก็คือว่าต้องไปบล็อกท่อระบายน้ำ
กั้นโซนนั้นแล้วก็ดูดออก
อุดท่อมันไปดีกับอุดที่ฝาเพราะว่ามันอาจต้องอุดหลายฝามากไง
แล้วมันจะมีหลายฝาแต่ถ้าตัดที่ท่อเลยมันมันไม่ไปโผล่หลายฝา
อะไรอย่างนี้มันก็เป็นเป็นวิธีในการบริหารจัดการตามความอธิบายนะ
แต่แต่ที่สำคัญคืออุดแล้วอย่าลืมมาออก
สำคัญตรงนี้แหละ อุดแล้วอย่าลืมเอาออก อุดแล้วอย่าลืมเอาออก

อันนี้จริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงเมื่อวานพอมีข่าวนะเนี่ย
พอจบข่าวเช้าปั๊บโทรหาเลยโทรหาผอผอเขต
ท่านก็อธิบายแบบนี้ว่าคือมันเป็นวิธีการบริหารจัดการน้ำในรูปแบบหนึ่ง
แต่ต้องมาร์คจุดไว้นะว่าเอาใส่ไว้ตรงไหนบ้าง

อันนี้คือคือตั้งใจมาออกใช่ไหมอย่างนั้นถาม
ที่กองทัพเรือมาแล้วยกเนี่ยคือตั้งใจมาออก
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมหรือยังไงฮะ
นี่แหละครับคุณชัชชาติก็บอกประเด็นนี้
บอกเฮ้ยไม่มีหรอกไม่ใช่หรอกวางยา
ใครจะมาวางเพราะถ้าวางปั๊บพอ
เขตก็เดือดร้อนเพราะพื้นที่ตัวเองน้ำท่วม
ถ้าท่านพูดแบบนี้ก็มีเหตุผลนะครับ

ให้หกแขวงในเขตรัฐกระบังนะ
เป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัย
เพื่อจะได้จัดสรรงบประมาณไปช่วยเหลือ
ไปเยียวยานะครับให้มากขึ้น
ขณะนี้มีประชาชนเดือดร้อนจากน้ำท่วม
มากกว่าหมื่นหลังคาเรือนครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณชาติชาติก็ไปที่
พัฒนาการหกสิบห้าแล้วก็หกสิบเก้านะครับ

ค่ะ ไปยังไงอะไปรถกระบะครับรถกระบะเปิดท้าย
เปิดท้ายก็นั่งกระบะไป ปรากฏว่า
นั่นแหละฮะ ไปดูโบกมือบ้านนั้นทีบ้านนี้ที

อืม ผู้ว่าเมื่อไหร่น้ำแห้ง ท่านชัชชาติหันไปสวนกลับเลย อืม
ผมกำลังพยายามดูดน้ำออกให้อยู่
อีกสองวันน้ำแห้ง

คือช่วงนี้ฝนมันอาจจะเบาหน่อย
ถ้าตกก็ตกเบาแต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าฝนมันอาจจะทิ้งช่วง

ยังเตรียมพร้อมให้แล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านครับ

พัฒนาการ หกสิบห้า แล้วก็ พัฒนาการ หกสิบ นะก็มีชาวบ้าน เข้ามาให้
ขอให้น้ำลดเร็วที่สุดครับ
ส่วนพื้นที่ไหนนะคะที่ยังมีน้ำท่วมน้ำขังอยู่ส่งมาอัปเดตกันได้